ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบพื้นที่ใต้สะพานแถวเชียงใหม่เป็นสะพานแห่งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าโอ้โหช่วยหน่อยเถอะ
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะพวกชายรักชายเนี่ยมามั่วสุมกันเยอะเหลือเกินนะ
เศษถุงยางอนามัยอะไรพวกนี้เกลือนไปหมด
นะครับเขาก็เกรงกลัวกันเรื่องของอาทยากรรมอะไรพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วย
นี่ฮะเราก็ไปเลยนะฮะตามจุดที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยมีแบบไม่ต่ำกว่าสิบคู่อะ
นี่ครับตรงจุดตรงนี้นะฮะนี่เราไปกลางวันนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกกลางคืนนี้มากันเยอะเลยนะฮะ
เป็นพื้นที่ทางต่างระดับถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบที่สาม
เป็นด้านใต้นะครับก็จะมีพวกป่าละเมาะอะไรอยู่ข้างล่าง
นี่ฮะที่ต่อหม้อทางต่างระดับเนี่ยนี่ฮะ
จะมีพวกถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วก็มีนะครับ
ซองถุงยางอนามัยก็มีนี่เกลือนเลยนะฮะ
มีกระดาษชำระนะขวดน้ำดื่มอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ
เป็นร้อยชิ้นนะครับถูกทิ้งไว้เกลือนเลย
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า
มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านจัดสรรที่พวกเขาอาศัยกันเนี่ย
แค่ประมาณร้อยเมตรเท่านั้นนะเขาก็กังวล
กลางคืนเนี่ยจะมีแหล่งมั่วสุมอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านอย่างนี้มันก็แหม
ใช่ไหมมันก็กังวลมันก็ไม่ปลอดภัยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าแต่เดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้เก็บต้นไม้ของกรมทางหลวง
ก็เป็นป่าละเมาะใต้ทางต่างระดับไม่มีใครอยู่อาศัย
จนกระทั่งปลายปีที่แล้วนะครับพฤศจิกายนหกสามนี่ตอนกลางคืนนะฮะ
ลักษณะสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ คือปลายปีที่แล้วเนี่ย
เริ่มมีคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ตอนกลางคืน
ขับรถยนต์ก็มีขี่จักรยานยนต์ก็มีแวะเวียนกันเข้าไปนะครับ
บางคันเนี่ยขับมาแล้วมาตรงใต้ทางต่างระดับเมื่อสักครู่
ขับเข้าไปในหมู่บ้านของพวกเขาก็มีค่ะอ่าไปจอดรถไว้แล้วก็เดินมาที่ทางต่างระดับ
แล้วก็กลับมาเอารถก็มีนะครับชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ฮะ
อย่างนี้เนี่ยคือสังเกตพฤติกรรมแล้วลักษณะก็จะเป็นแบบพวกกลุ่มชายรักชายก็มี
มากันทุกคืนไม่ต่ำกว่าสิบคู่ เลยกลัวว่าตอนนี้เป็นแหล่งมั่วสุมลักษณะแบบนี้ ค่ะ
เดี๋ยวจากนี้ไปเกิดไม่มีใครมาจัดการให้เนี่ยกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของยาเสพติดอย่างเงี้ยทำยังไง
เป็นแหล่งอาชญากรรมทำยังไงก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดการให้หน่อย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับทางนายพัชรพลเทพอำนวยผู้ช่วยหมวดทางหลวงเชียงใหม่
แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองนะฮะ วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับได้เอารถแบ็คโฮ
ไปปรับแต่งพื้นที่ขุดร่องทำคันดินกั้นทางเข้าออกพื้นที่แล้วนะครับ
แล้วก็ไปตัดย่าที่ขึ้นรกแล้วไม่ให้มีจุดอับสายตานะครับจะได้ไม่มีผู้มามั่วสุมกันอีก
นี่ เอาแบ็คโฮมาจัดการเลยนะครับ บอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางชาวบ้านแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มาปรับพื้นที่ไม่ให้เป็นพื้นที่ป่ารกร้างแล้วนะครับส่วนจะต้องทำประตูไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าออกหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวต้องหารือกันก่อนนะฮะส่วนทางตำรวจนะครับนี่เป็นท้องที่สภ.สรพีนะครับพันตำรวจเอกบัญชาอินถา
แจ้งไปแล้วว่ากลางคืนเนี่ยให้ออกให้ถี่ขึ้นไม่ให้มีคนมามั่วสุมกันอีกนะครับ
หรือมาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุของการก่ออาชญากรรมขึ้นได้

นี่ฮะ แต่ชาวบ้านแจ้งไปก็เจ้าหน้าที่ก็มาทำให้อันนี้ก็ชาวบ้านก็สบายใจ